ปัญหาเกี่ยวกับมาตรฐานด้านการบินของประเทศไทย
ที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับเกิดขึ้นแล้วก็สะสมมาเป็นเวลานานครับ
แต่ผลกระทบที่เห็นได้ชัดจะเห็นได้ชัดเจนในช่วงรอบปีนี้
ดังนั้นในวันนี้ครับไทยรัฐทีวีรวบรวมเหตุการณ์สำคัญสำคัญ
ที่เกิดขึ้นในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามพร้อมกันครับ
ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบมาตรฐานการกำกับดูแลความปลอดภัยด้านการบินของไทย
หลังการตรวจสอบพบว่าไทยสอบตก
เพราะพบข้อบกพร่องอย่างมีนัยสำคัญ
แต่การแก้ไขปัญหาของไทยยังไม่เป็นที่พึงพอใจ

ออกมาตรการห้ามสายการบินของไทยเปลี่ยนเส้นทางบิน

รวมถึงห้ามเที่ยวบินเช่าเหมาลำทำการบินระหว่างประเทศ
แต่ได้ผ่อนผันมาตรการนี้ในระยะเวลาต่อมาครับ

เดินทางเข้าตรวจสอบมาตรฐานการบินของไทย
พบข้อบกพร่องที่จะต้องดำเนินการแก้ไขจำนวน สามสิบห้า ข้อ
ที่ไทยจะต้องดำเนินการประมาณ เก้าสิบ วัน

แต่พบว่าไทยยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้
โดยห้ามเพิ่มจุดหมายปลายทาง ห้ามเปลี่ยนแบบอากาศยาน
ห้ามเพิ่มความถี่ของเที่ยวบินและสายการบินของสหรัฐ
และในวันที่ สิบ ธันวาคม องค์การความปลอดภัยด้านการบินแห่งสหภาพยุโรป
อย่างเป็นทางการหลังจากเข้ามาตรวจสอบไปแล้ว
ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา
สำหรับการดำเนินการแก้ไขปัญหาด้านการบินของไทยขณะนี้
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการปรับโครงสร้างการบินพลเรือนใหม่

สำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือว่ากพท.
ทำหน้าที่ออกกฎหมายกำกับดูแลและออกใบอนุญาต
กรมการท่าอากาศยานทำหน้าที่กำกับดูแลท่าอากาศยานทั้ง ยี่สิบแปด แห่ง
สำนักงานค้นหาช่วยเหลือและสอบสวนอุบัติเหตุ
ทำหน้าที่ค้นหาและช่วยเหลือกรณีการเกิด
และวิเคราะห์สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ
รวมทั้งว่าจ้างบุคลากรจากต่างประเทศเข้ามาร่วมแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นครับ